การจัดปราศัยใหญ่ของพักรวมไทยสร้างชาติ
วันนี้นะคะมีประชาชนมาให้กำลังใจอย่างเนื่องแน่นค่ะ

นายกรัฐมนตรีของพักรวมไทยสร้างชาติ
จะขึ้นไปบนเวทีเพื่อพูดประสัยกับประชาชนค่ะ
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศสดและต่อด้วยบรรยากาศภาพรวมกันค่ะ
วันนี้พักรวมไทยสร้างชาติค่ะได้ชูแคมเปญปราศัยใหญ่ช่วงโค้งสุดท้ายว่า
ยกทัพช้างศึกนะคะออกมาช่วยกันรักษาบ้านเมือง
อย่าให้ลุงตู่สู้คนเดียวรวมทุกหัวใจรวมไทยสร้างชาติ
โดยเปรียบประชาชนทุกคนเป็นช้างศึกเพื่อออกมาช่วยพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ

อย่างตอนนี้ค่ะพลเอกประยุจันทร์โอชานะคะกำลังพูดปราศัยอยู่บนเวที

ผมไม่ต้องการอะไรจากท่าน ทั้งหัวใจผมมอบให้ท่านหมดแล้ว ทั้งหัวใจและร่างกายของผม ที่ผมไม่ยืนอยู่ตรงนี้ เพราะต้องการที่ให้ประเทศไทยนั้นเดินไปข้างหน้า
ประเทศไทยต้องไปต่อ ไปต่อด้วยความรักความสามัคคี
ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความเข้มแข็ง เอาชนะทุกอย่าง
ทั้งในส่วนของตัวเองและในส่วนของสังคม ของประเทศไทยทั้งหมด

เราเลือกไปหมดเลย
ที่นั่งอยู่ที่นี่มีญาติพี่น้องอยู่ทุกจังหวัด

รวมไทยสร้างชาติ
ได้หรือไม่ได้

เราคือคนไทยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ หัวใจที่เรายิ่งใหญ่กว่าหัวใจคนปกติ
ผมเองนั้น ไปตรวจร่างกายมาเรียบร้อยแล้ว เขาบอกผมไม่เป็นอะไรเลย

เสี่ยงอย่างเดียวคือโรคหัวใจโต
มีความมั่นใจเลยนะคะว่าในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้จะได้รับคะแนนเสียงและความไว้วางใจจากประชาชนค่ะ
และนี่คือบรรยากาศภาพรวมนะคะในส่วนของการปราศัยใหญ่ของพักรวมไทยสร้างชาติค่ะ
ธัญพรครองยุทธ์รายงานจากศูนย์ศิริกิจศูนย์ประชุมการแห่งชาติศิริกิจค่ะ